วันนี้สารดีกาพิพากษายกฟ้อง
คดีปลอมแปลงเอกสารค่าโฆษณา

มันเป็นการฟ้องซ้ำกับคดีหลักซึ่งเป็นคดีเดิม
ก็คือคดีร่วมกันช่อกง
คดีเดิมสารมีคำพิพากษามาแล้วก่อนหน้านี้คือสารอุทธรพิพากษา
จำคุกคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา สิบสาม ปี สี่ เดือน
ไม่รอลงอาญาตอนนี้มาลุ้นกันในสารดีกาเนี่ยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณเก้าโมงที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
นายสรยุทธ์สุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง
และเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไร้ส้มจำกัด
เดินทางมาสารอาญารัชดาพิเศษ
เพื่อฟังคำพิพากษาสารดีกาคดีที่บริษัทไร้ส้ม
นายสรยุทธ์นางสาวมณฑาธีรเดชกรรมการบริษัทไร้ส้ม
นางสุพัชชาหรือนางพิชชาภาเอี่ยมสะอาด
เจ้าหน้าที่จัดคิวโฆษณาบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันช่อโกง
ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารโดยมิชอบ

จำเลยทั้งสี่ร่วมกันนำเอกสารใบคิวโฆษณา
รายการคุยคุยข่าวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แผ่น
ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์ที่จำเลยร่วมกันปลอมขึ้น
ยื่นต่ออสมทเป็นหลักฐานในการโฆษณา
และคิดค่าโฆษณาส่วนเกินรายการ
ทำให้ผู้เสียหายก็คืออสมท
ลงเชื่อว่าเป็นเอกสารใบคิวโฆษณาจริง
เพื่อไม่ให้ต้องเสียค่าโฆษณา
หรือเสียค่าโฆษณาส่วนเกินน้อยกว่าความเป็นจริง
ทำให้บริษัทอสมทได้รับความเสียหาย
คดีนี้สารชั้นต้นสารอุทธรพิพากษายกฟ้อง

โดยอายการโจทย์มีการยื่นดีกา
แล้วก็ขอให้สารรับฟ้องคดีไว้พิจารณา
ล่าสุดในวันนี้นะคะสารดีกาพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
มีคำสั่งพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์และสารชั้นต้น
เนื่องจากคดีเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องกันกับคดีที่
สารได้มีคำพิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสี่
ในความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการกระทำผิดของเจ้าพนักงานในองค์กรรัฐ
ซึ่งเป็นการกระทำผิดกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท

เพราะฉะนั้นวันนี้ศาลก็เลยมีคำพิพากษาให้ยกฟ้อง
และจำหน่ายคดีออกจากสารระบบความ
ส่วนคดีที่นายสรยุทธ์ถูกยื่นฟ้องความผิดตามพรบ.
ว่าด้วยการกระทำผิดของเจ้าพนักงานในองค์กรรัฐ
ก็คือคดียักยอกเงินค่าโฆษณาของอสมท
หรือว่าคดีร่วมกันช่อโกง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารชั้นดีกา
ซึ่งสารอุทธรณ์มีคำสั่งพิพากษาให้จำคุก
นางพิชภาอดีตพนักงานอสมทยี่สิบปี
พิพากษาให้จำคุกนายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
และนางสาวมณฑาคนละ สิบสาม ปี สี่ เดือน

ส่วนบริษัทไร้ส้มให้ปรับเป็นเงินแปดแสนบาท
ทั้งหมดได้ประกันตัวระหว่างรอดีกาคนละห้าล้านบาท
หลังฟังคำพิพากษาเสร็จวันนี้ค่ะ
คุณสรยุทธ์ก็เดินออกจากศาลทันที
โดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะ